วันแล้วนะที่นครจากเราไป
แต่ความคิดถึงยังมีอยู่นะคะรวมไปถึงครอบครัวด้วยค่ะ
ก็คือเป็นภาพที่พาลูกสาวนะคะพาหลานเนี่ยแหละค่ะน้องนิลาไปทำบุญให้คุณตาค่ะ
รวมไปถึงเพจ ไอแบงค์ไดอารี่ ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเพจที่เขาทำรายการ YouTube อะนะคะ
บอกว่าวันนี้นะคะขอออกจากบ้านไปทำบุญให้คุณตาด้วยค่ะ
วันแล้วนะคะตาค่อมพานิลามาถวายผ้าไตรกับสังขทานให้นะคะ
นิลาบ่นคิดถึงทุกวันเลยซึ่งเราก็สอบถามไปที่คุณไอนะคะ
คุณไอซ์ก็ตอบผ่านไลน์มาคุณผู้ชมนะคะเป็นข้อความแบบนี้นะคะ
คือคุณไอซ์เล่าให้ฟังว่านับตั้งแต่คุณพ่อเสียพวกเราลูกทุกคนตักบาทให้พ่อทุกเช้า
ไอซ์เองก็ทำทุกเช้าเอาข้าวให้พ่อกินที่บ้านทุกวันค่ะ

คุณผู้ชมอีกข้อความหนึ่งบอกว่าส่วนทำบุญสังขทานก็ตั้งใจทำให้
เพราะมีชุดสังขทานทุกอย่างแบบที่รูปที่เห็นในรูปเลยค่ะ
มีทั้งยาผ้าไตรจีวรเป็นชุดเป็นสิบชุดนะคะอยู่หลังรถ
แต่ยังไม่ทำแต่ยังไม่ทันทำหมดเลยคุณพ่อก็มาเสียซะก่อน
นับจากวันนั้นก็เลยทำบุญให้คุณตาเรื่อยมาอาทิตย์ละครั้งค่ะ
อีกข้อความนึงนะคะสำหรับสุขภาพของคุณแม่เอ๋นะคะ
คุณไอซ์บอกว่าเมื่อวานนี้นะคะก็กักตัวครบแล้ว
โดยเช้าวันนี้นะคะคุณไอซ์ก็จะพาแม่ไปตรวจปลอดตรวจ
เพราะว่าแม่เขาอยากตรวจแล้วก็จะถือโอกาสตรวจร่างกายอย่างละเอียด
หลังจากหายจากโควิดด้วยนะคะ
ก็เป็นความคิดถึงนะคะ
เพราะว่าก็อย่างที่ทราบกันนครก็จากไปกระทันหันด้วย
ทำแล้วสบายใจขึ้นก็ทำไปเถอะนะ
คุณผู้ชมนะมันเป็นเรื่องดีก็ทำบุญให้คุณพ่อ
แล้วตัวคุณไอซ์เองจะได้มีสติแล้วก็มีความสุขในทุกวันด้วย